ส่วนคราวนี้รถกระบะคันหนึ่งมาฝุ่นตลบเลย
จะแซงรถคันหน้าแต่เสียหลักซะก่อน

โอ้โหก็ถนนมันเล็กมากอะ

กล้องหลังนี่เห็นชัดแล้วไปดูกล้องหน้าต่อ
โอ้โหหักไม่ทัน

แล้วมีการ เบิ้ลคันเร่งด้วยนะนี่นะครับ ก็ทำให้เจ้าของคลิปนะฮะ
เจ้าของคลิปซึ่งเป็นรถกระบะคันที่ถูกแซงเนี่ย

ต้องเข้าไปช่วยคนขับรถกระบะขึ้นมาจากน้ำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเนินพุทธิ
ตะบนโคกเพลาะ อำเภอพนัฐนิคม

เจ้าของนำคลิปนี้มาเตือนบุตาหรณ์
อย่าขับเร็วอย่าใจร้อนนั่นน่ะ
มันควบคุมยากเวลาขับเร็วมากมันก็ควบคุมยากจริง
เสียหายหนักเลยนะน่ะตกลงไปในน้ำน่ะค่ะ
อันตรายด้วยนะคะ